บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงขณะนี้

แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับประชาชน
ที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามบรรยากาศจากคุณวิมลวันธรรมภักดี

รายงานจากจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
แม้ว่าประชาชนหลายคนจะเดินทางเข้าจุดคัดกรอง
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

แต่ต่างคนก็มีความภาคภูมิใจ
ที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณโดยรอบของพระบรมมหาราชวังค่ะ
ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง

เพื่อให้ทันเข้าจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
บังออนศรีรางามประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร

แม้ว่าวันนี้ไม่สามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
บริเวณด้านในพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังได้
แต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณ

และอย่างน้อยขอแค่ได้กราบบริเวณด้านหน้ากำแพง
วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วก็ยังดี

รัชกาลที่เก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะว่าประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรอง
เมื่อ ยี่สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมา
จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทุกคนค่ะ
ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
แม้ว่าจะล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศขณะนี้ที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง
โดยเฉพาะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้
คือประตูวิเศษชัยศรีประตูซึ่งจะเปิดให้ประชาชนนั้น
ทยอยขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ขณะนี้ยังเต็มไปด้วยประสบกรณิกรที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี
ที่เดินทางมาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าเป็นวันสุดท้าย
แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาจนถึงหนึ่งนาฬิกาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าประชาชนที่ผ่านจากจุดคัดกรองตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน
จะสามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ครบทุกคน
ขณะนี้นะคะจากการสังเกตประชาชนยังคงอยู่ในเต็นต์รอคอยกันเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่พยายามระบายประชาชนให้เข้าสู่พระบรมมหาราชวังให้ครบทุกคนนะคะ
ซึ่งนอกจากจะมีประชาชนนั้นรอคอยที่บริเวณเต็นท์รอคอยโดยรอบท้องสนามหลวงแล้ว
ประชาชนซึ่งกราบพระบรมศพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยและออกมาจากประตูมณีนพรัตน์
ยังคงปักหลักลอยอยู่ที่บริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงนะคะ
หลายคนค่ะมีการกอดพระบรมชายลักษณ์พร้อมกับหลังน้ำตา
และตั้งใจที่จะนั่งรออยู่ที่นี่เพื่อเห็นภาพประตูวิเศษชัยศรีปิดลง
ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นจะได้อยู่ร่วมกัน
เพื่อเป็นการส่งพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย
โดยบรรยากาศขณะนี้นะคะเต็มไปด้วยพลังแห่งความจงรักพักดี
ของพี่น้องคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รัก
จากการพูดคุยกับประชาชนหลายคนนะคะแม้ว่าจะใช้เวลารอคอยนับสิบชั่วโมง
ที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันสุดท้ายนี้
แต่ทุกคนมีหัวใจเดียวกันหลายคนไม่ย่อท้อเลยค่ะ
รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าสำหรับการรอคอยมากที่สุด
เป็นช่วงเวลาที่จะได้อยู่ใกล้พระองค์ท่านมากที่สุด
และจะได้อยู่ท่ามกลางพี่น้องคนไทยที่มีหัวใจเดียวกัน
และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศสดขณะนี้
ที่บริเวณถนนหน้าพระรานประตูวิเศษชัยศรี
ภาพบรรยากาศสดที่ไทยรัฐทีวีจะเกาะติดให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกต้นชั่วโมง
จนถึงประชาชนคนสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากบริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ